คุณเศรษฐาวันนี้ไปที่ทำเนียบรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะฮะ
ไปพบผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ ครับ
ยังต้องทำงานประชุมคอลโมรักษาการไปต่อนะฮะ
ตเลขาธิการนายกสมัยคุณยิ่งลักษณ์

อันนี้ผมผมว่าใครชวนใครผมไม่ทราบนะครับ
แต่เท่าที่ผมได้ยินมาก็คือเป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาเป็นคนริเริ่ม

หนึ่งหนึ่งเป็นภาพที่ดีเพราะว่า
ถ้าเกิดเราจะพูดคุณเศรษฐาอยากจะให้เป็นรัฐบาลที่

จะมีมิตรรักแฟนเพลงที่

เพราะว่ายังมีคนไม่ชอบคุณ
ท่านพลเอกประยุทธ์อยู่เยอะ มองไปอีกมุมหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเขาอาจจะมองไปอีกมุมหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือพลเอกประยุทธ์
จันโอชาเป็นนายกมาสิบปีนะครับ เพราะฉะนั้นบารมีของท่านในองคาพยพของรัฐราชการ ครับ
ยังมีเยอะมาก การที่คุณเศรษฐาไปพบแล้วก็มีท่าทีที่ดีเหมือนกับเด็ก
พบผู้ใหญ่ หรือก็เป็นคนที่เป็นคนที่จะมารับงานต่อเนี่ย
มันอาจจะทำให้องคาพยพในรัฐราชการมีความสบายใจขึ้น
ครับ เพราะตอนนี้รัฐราชการราชข้าราชการเนี่ยมีความไม่สบายใจอย่างสูง
เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนมาประมาณสามเดือนว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ตอนนี้ผมว่าการที่คุณเศรษฐาทำอย่างนี้น่าจะโอเคถูกไหมอาจารย์
เป็นภาพที่ดี นะครับแล้ววันนี้เนี่ย ครับ
ผมอยากให้มองเสริมไปด้วยนะเราดูเครื่องแต่งกายของคุณเศรษฐา
ทำไมฮะ นะครับดูให้ละเอียดนะครับมันเรา
เราจะเห็นความหมายจากเครื่องแต่งกายอะไรจากเครื่องแต่งกายอะไรหลายอย่าง
ซึ่งสร้างความสบายอกสบายใจให้กับรัฐราชการนะครับ
เราเรา เรา เราดูเราก็จะเห็นนะครับ และชนชั้นนำใน กรุงเทพ ครับ
ผมผมคงไม่ต้องพูดลึกไปกว่านี้ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับอ่า
คุณเศรษฐานะครับริเริ่มนะครับเรื่องนี้ผมผมได้ข่าวมาตรงกัน
นะครับกับพี่ปุ้มนะครับภาพที่ออกมานะครับเป็นภาพที่ดี
คือคุณเศรษฐาขอไปพบ ขอไปเจอนายก แล้วนี่อาจ แล้วแล้วภาพ
พลเอกประยุทธ์ก็ดีนะ คือเหมือนกับพาเที่ยวพาทัวร์พาชม ใช่
เมื่อกี้ผมย้อนความหลังกับพี่ปุ้มนะครับว่าเอ๊ะพี่ในช่วง สามสิบ ปีหลัง
ตั้งแต่รัฐบาลน้าชาติจนมาถึงวันนี้เอ๊ะเคยมีนายกเก่านายก ใหม่มา เออ
เออผมพยายามนึกใช่ครับ ครับ ผมผมผมว่าตอนที่ นายกบรรหารเป็น
นายกชวนหรือนายก ผมนึกไม่ออกผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ไม่มี
ครับพี่ ครับพี่ ไม่มีแน่นอน แต่นายกยิ่งลักษณ์กับนายกประยุทธ์อะ
ไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมรัฐประหารออกไป อาจจะ เจอกันแต่ว่าไม่ได้ มอบ งานกัน ก็ คือคือ
คือภาพที่ออกมาอย่างนี้นะคุณอู๋เอ้ยคุณอุ๋ยเอาเอาว่าในรอบสิบปีหลังแล้วกันนะ
มีประเพณี นี้นะ มันเป็นประเทศ มัน มันเป็นมันเป็น ประเพณีของแต่ละก็เป็นเรื่องดี ไม่ ไม่ไม่ได้ว่าต้องมาส่ง ต่อกันมาเจอกัน ก่อนถูก ฮะ ถูกฮะใช่
ประชาธิปไตยในโลกตะวันตกมีประเพณีที่แตกต่างกัน อย่างอย่างอเมริกาเคยเห็น
แต่ธรรมดาอเมริกาเนี่ยเขาจะทิ้งแฟ้มไว้บนโต๊ะ
แล้วก็มีจดหมายเขียนอวยพร ฝากงาน

คนเก่าเขียนไว้เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขายึดหลักหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ไอ้การเขียนอย่างเงี้ยเขียนดีๆเนี่ยมันจะถูกเข้าไปอยู่ในห้องสมุด

แต่ตอนทรัมป์กับโอบามา ไม่เจอ
เพราะว่าการต่อสู้ทางการเมืองตอนนั้นไม่น้องน้อง
ผมว่านี่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของนายกเศรษฐาที่ดีครับ

ภาพนี้เนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกับ คำอภิปรายของคุณหมอชลน่าน

ผมดูไปให้ลึกอีกว่าสัญญะนะครับในในการไปนะครับดูเครื่องแต่งตัว
อันนี้คือภาพซึ่งทำให้หลายๆฝ่ายนะครับที่ที่ที่จะต้องมาร่วมงานกันนะครับ
ร่วมงานกันต่อไปเนี่ยนะครับมีความสบายอกส
คืนนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเจรจารัฐมนตรีให้ลงตัวแล้ว ต้องขอ

ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ